ถือว่าเป็นการส่งพี่โอวรุฒนะคะขึ้นสวรรค์เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
สำหรับพิธีชาปนกิจศพค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะก็มีศิลปินดาราโอ้โหมากันมากมายเลย
อย่างที่เห็นในภาพนะคะพี่โดโดก็มา
ค่ะแล้วก็เพื่อนที่เคยร่วมงานกับพี่โอวรุธเนี่ยโอ้โหมากันเยอะแล้วค่ะ
แน่นอนพี่นีโน่คุณพ่อนะคะแล้วก็คุณแม่ตามที่เห็นในภาพเลยนะคะ
ซึ่งงานก็จัดที่วัดพระนอนขอนตานศักดิ์สิทธิ์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
โดยเพื่อนสนิทค่ะคุณกอบสุขเมื่อสักครู่นะคะพี่แหม่มจินตลา
มากันเยอะทุกคนยังอะไรถึงพี่โอนะคะ
และพี่นีโน่ค่ะก็ได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
ยังคิดถึงพี่โอเสมอและเช้านี้ค่ะ
ก็จะลงเรือค่ะนำขี้เท่ากระดูกไปลอยอังคารที่ทะเลสาบดอยเต่า
อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งเป็นสถานที่ที่พี่ออส
ผู้ชายอีกคนนึงเนี่ยก็คือลอยอังคารที่นั่นเหมือนกันนะคะ

ส่วนเรื่องเงินค่ะที่ได้รับบริจาคมาตั้งแต่วันแรก
จากแฟนคลับทั้งหมดหนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทค่ะ
ก็จะมอบให้ครอบครัวเนี่ยเอาไปใช้กันต่อ
ส่วนงานศพนะพี่นิโน่บอกว่า
ใช้อย่างประหยัดมากแค่สองแสนเท่านั้นนะคะ
เราไปฟังเสียงบางส่วนบางตอนจากพี่นีโน่กันดีกว่าค่ะ
ตั้งแต่เสียวันแรกนะครับจนถึงวันนี้นะครับวันฌาปนกิจนะครับยอดเงิน
ไปนะครับแล้วก็เราก็ใช้อย่าง ประหยัดมัธยัสถ์ที่สุดนะครับเท่าที่เราจะทำได้
แล้วก็เหลือยอดอีกสี่แสนบาท
ให้กับครอบครัวให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ก็เท่ากับว่าเงินที่ทุกคน มอบให้นะครับ
กับผ่านทางผมนะครับผ่านทางผมคือบัญชีของผม
ก็จะเท่ากับว่าเราให้ครอบครัววรธรรมไปหนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับผม ก็รอติดตามชมภาพนะคะลอยอังคารแล้วก็เก็บอัน
ของพี่โอวรุฒกับรายการบันเทิงไทยรัฐของเราได้ในช่วงเย็นนะคะ ก็ขอส่งพี่โอขึ้นสวรรค์นะคะ ทุกภาพประทับใจ
โกโบรินะคะ ก็ยังเป็นโกโบริอยู่ในใจคนไทย เป็นพระเอกในดวงใจคนไทยตลอดไป
แล้วก็พี่น้องในวงการบันเทิงก็ทำกันเต็มที่แล้ว
เพื่อว่าส่งพี่โอให้ไปถึงที่สุดนั่นเองนะคะ